นี่คือสภาพความเป็นอยู่ของป้าตุ๊กตานะคะกับหมาอีกหนึ่งตัวค่ะ
คืออยู่ด้วยกันคนกับสุนัขอยู่หลังอาคารพาณิชย์ห้องที่หกที่หมู่บ้านประชาสรรค์ลำปลายมาศบุรีรำ
อยู่กันแบบนี้ค่ะไม่มีห้องน้ำอาบน้ำไม่มีที่ห้องส้วมสำหรับขับถ่าย
อยู่กับสุนัขแล้วก็ขับถ่ายพร้อมกันแบบนี้อยู่ด้วยกันแบบนี้มาสองปีแล้วค่ะคุณผู้ชม
เพื่อนบ้านชื่อว่าคุณเอบอกว่าป้าตุ๊กตากับสุนัขเนี่ย
ก็ใช้วิธีขับถ่ายเลี่ยลาดทิ้งไว้บนถนนซึ่งชาวบ้านเขาก็ใช้พื้นที่ตรงนั้นด้วย
กลิ่นมันก็ส่งคละคลุ้งไปทั่วนะคะเคยแจ้งหลายหน่วยงานมาแล้วแต่ก็เงียบหาย
คราวนี้คนที่เดือดร้อนก็คือคนที่ต้องใช้พื้นที่ตรงนั้นนะคะ
เช่นเดียวกันมีอีกคนนึงคือคุณวราพรเป็นเพื่อนบ้าน
บอกอยากให้หน่วยงานมาดูแลเพราะว่าสงสารคุณป้ามากเวทนามาก
ไม่มีอะไรที่จะอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันกับป้าได้เลยค่ะ คือห้องน้ำมันไม่มี แล้วแกอาบน้ำที่ไหน เข้าห้องน้ำที่ไหน คราวนี้เราก็เริ่มคุยกันว่า เอ๊ะ กลิ่นที่เรา มันเป็นกลิ่นป้าแกทำความสะอาดตัวเองหรือเปล่า อ่า ขับถ่ายหรือฉี่อะไรประมาณนี้ค่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่
พูดคุยกันกับแกว่าแกไม่ควรจะฉี่ลาดตรงนี้หรือขับถ่ายตรงนี้อะไรอย่างนี้
เพราะว่ามันมันเหม็นไปหมดแล้วก็อย่างข้างบ้านที่เขาเราทำอาหารข้างหลังบ้านกันนะคะ
มันคือห้องครัวพวกเรากันเราทำอาหารหลังบ้าน
คือกลิ่นมันโชยมาจนแบบอยู่กันไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่คุย ค่ะ
ก็คือคือความเดือดร้อนของคนที่ต้องใช้พื้นที่บริเวณนั้นนะคะ

พบมากเขาอาศัยอยู่ตึกนี้คุณสุภาชาตินะคะ
บอกว่าผมไม่ได้อนุญาตให้ป้าเข้ามาอยู่ในบ้านนะ
อยู่ตรงหลังตึกกับสุนัขอีกตัวนึงบ้านแกถูกไฟไหม้
อาบน้ำแกจะเข้ามาอาบในบ้าน
ผมนี่แหละช่วงเปิดประตูเอาอาหารมาให้แมว
แต่เรื่องขับถ่ายอะไรเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ส่วนคุณพันลบซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ
บอกว่าเคยไปตรวจดูแล้วกลิ่นเหม็นตามการร้องเรียนเคยไปดูแล้ว
แต่ตอนไปเนี่ยตอนไปดูก็ไม่มีกลิ่นนะ
เจ้าของบ้านทำความสะอาดแล้วก็เคยถามป้าตุ๊กตาเหมือนกันทำไมอยู่ที่นี่
แกบอกว่ามีคนให้มาอาศัยอยู่แค่ชั่วคราวเท่านั้น
ไปตรวจสอบไม่เจอค่ะ
ไม่เจอป้าตุ๊กตาก็เจอแต่ร่องรอยการพักอาศัยอยู่ในบ้านนี้
แล้วก็มีสุนัขอยู่ตัวหนึ่งนะคะ
อดีตข้าราชการตำรวจค่ะร้อยตำรวจตรีพงศักดิ์แสงรำ
บอกว่าป้าตุ๊กตาเป็นลูกของพี่สาว
ก่อนหน้านี้อยู่กับญาติที่กรุงเทพ

กับแม่ก็เสียชีวิตไปหมดก็เลยมาขออาศัยอยู่ที่นี่
เขาก็ให้มาอยู่บ้านของลูกชาย
ส่วนที่ชาวบ้านร้องเรียนเรื่องกลิ่นเหม็นเนี่ย
ท่านนี้ก็บอกว่าก็มาดูแล้วก็ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย
จะมีบ้างเล็กน้อยแต่มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ

ผมถามทุกคนเนี่ยเหม็นไหมผมถามเอา

มันก็จะมีมั่งนิดหน่อยที่เขายังไม่ทำ

มันเป็นเรื่องธรรมดา อากาศนี้ที่ดีจะตาย
คนเรามันจะไปบีบบังคับกัน มันไม่ดี
คนคือกันนะครับผมบอกให้มันไม่ใช่
อย่ามาทำท่าใหญ่อย่างเดียวมันไม่ถูกหรอก
อาศัยเขาอยู่บ้านผมนี่ผมซื้อหลวงพ่อทีนะครับ
คุณเช่าเขาอะ คุณมาทำท่าอะไรแล้วแล้วบ้านผม

มันก็ไปทำมาหากินของมันเอง
จะมาเดือดร้อนทำให้ผมเดือดร้อนทำไม
ก็ยังเป็นเรื่องที่ยังไม่ลงตัวนะคะ
สำหรับชุมชนนี้อยู่นะคะ